แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับเขายิ้มไม่ออกเลยนะ
คือท่ามกลางบรรยากาศของความสุขวันเด็กเนี่ย
แต่ว่าคู่รักคู่นี้เนี่ยยิ้มไม่ออกตั้งแต่เมื่อคืน
เพราะว่าอะไรครับกำลังขายใบกระท่อมอยู่ดี
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นมาบุกถึงร้านนะฮะ

มีปืนมาด้วยมีไม้หน้าสามมาด้วย
แล้วกลุ่มนั้นเนี่ยเขาทำรุนแรงแบบนี้ฮะ
พี่ผมไม่เกี่ยวพี่ พี่ไม่เกี่ยวพี่
พี่ผมไม่เกี่ยวพี่ผม
ไม่เกี่ยว ผมได้ช้างเดียว
พี่ พี่ ห้ามตีกู ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ พี่ พี่อย่าเลยนะพี่นะ พี่ผมทำงานพี่ พี่ผมขอร้องเลย พี่เขา ขอร้อง
พี่ผมขอร้องนะพี่อย่านะก็ไม่หยุดครับจัง
หวะตอนที่รถเขามาจอดยังไม่ทันสนิทดีเลยนะครับ
ประตูเปิดแล้วแล้วพากันลงมานี่ครับ

บางคนถือไม้บางคนถือเหมือนปืนในมือนะครับ
แล้วไปทำร้ายร่างกายผู้ชายก่อน
ส่วนผู้หญิงที่ถักเปียที่เดินเนี่ย

ผู้ชายผู้หญิงยกมือไหว้ร้องขอชีวิต

เหตุการณ์นี้ไม่ได้จบแค่นี้นะครับ

เหมือนพยายามจะจุดไฟเผาร้านด้วย

เอาน้ำมันสะบัดสะบัดสะบัดเสร็จแล้ว
ดูครับ เหมือนพยายามหยิบเอาไฟแช็กแล้วจะมีคนเดินมาเพื่อพยายามจุดไฟดูครับมาแล้วฮะ

ตอนแรกเหมือนไฟมันยังไม่ได้ลุกติด

แต่พอไฟติดเสร็จแล้วพวกเขาพากันหลบหนี

คนเจ็บเอาไว้กองอยู่บนพื้นตรงจุดนั้นฮะ

ไม่อย่างนั้นแล้วไฟไหม้ลามทั้งร้านแน่นอนครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายใบกระท่อม
จุดนี้อยู่ในซอยวัดเสาทงกลาง
ที่อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ

ถูกรุมทำร้ายคนเจ็บคือนายคมกริจอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
แฟนสาวของเขาเองก็ตกใจเธอก็ร้องขอชีวิต
แต่อีกฝั่งก็ไม่หยุดฮะก่อนที่จะพากันหลบหนี
วันนี้เราไปคุยกันกับคุณคมกริจครับคนเจ็บ
เห็นว่าสภาพสะบักสะบอมเลยฮะ
นี่ครับน่วมฮะ
ค่อยไล่ให้ดูว่าตรงไหนที่เจ็บที่ช้ำบ้าง
เหมือนเพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาลด้วยคุณชิวก็นั่งคุยนะฮะ
เขาบอกว่าเจ็บหนักเลย

นี่ทั้งมือทั้งเข่าทั้งแข้ง

เขาถูกไม้เบสบอลของอีกฝ่ายรุมตี
ต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มทั้งวัน

กินได้แต่อาหารอ่อนๆครับที่แบบเข้าปากแล้วกลืนได้เลย
แฟนสาวคอยดูแลอยู่ใกล้
จะไปทำงานตอนนี้ก็ยังไปไม่ได้ครับ
ไม่สามารถทำงานได้ไม่มีตังค์อีก
คมกริจคนเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่า

เด็กที่เคยมาซื้อน้ำกระท่อมเป็นประจำกับเขา
ไปมีปัญหากับกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
กลุ่มคนร้ายที่คลังสินค้าที่เขาทำงานกันอยู่
แล้วก็นัดมาเคลียร์กันที่หน้าร้านของเขาเอง
วันก่อนครับแต่ว่าทางนั้นพอมาถึง
ก็ไม่ยอมพยายามจะควักปืนออกมา
รุ่นน้องก็เลยตีเข้าไป แล้วก็แยกกันออกไปนะฮะจนกระทั่งเมื่อคืนนี้กลุ่มคนที่ก่อเหตุเนี่ยกลับมาทำร้ายร่างกาย
ทั้งๆที่คมกริจเองบอกเลยว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะ
มันเริ่มมาจากว่าลูกค้าซึ่งเป็นรุ่นน้องผม
อีกฝ่ายมาคุยหลังจากที่เขาไปมีเรื่องกัน
แล้วผมต้องมารับเคราะห์เองด้วย
โดนทำร้ายพยายามอ้อนวอนยกมือไหว้ขอชีวิต
แต่ฝั่งนู้นไม่ฟังเลยฮะรุมตีไม่ยั้ง
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีถึงที่สุด
หลังจากหายดีแล้วถามว่ากลับไปทำงานอีกได้ไหม

กลัวเรื่องของความปลอดภัยทั้งตัวเขาแล้วก็แฟนฮะ

เอาปืนจ่อหัวผมผมจำใช่
ผมผมพูดไม่ถูกเลยพี่ผม

ผมยังกลัวอยู่ตอนนี้แต่ผม แต่ผมต้องทำมาหากินนะพี่
ยังกลัวอยู่แต่ว่าก็ต้องทำมาหากินครับ

บาดแผลเอาไว้แบบนี้บนร่างกายของเขา
วัยรุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าคนร้ายเนี่ยมากันหลายรอบนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อนเหมือนมาเป็นลูกค้า
ก่อนที่จะยกพวกพากันมารอบหลังก็คือมาพร้อมกับรถเก๋ง
ตามที่เราเห็นนะฮะจากวงจรปิดที่ขับมา
ยังไม่ทันจอดสนิทดีแล้วประตูเปิดแล้วแล้วลงมาแล้วก็ซัดเลยเนี่ยแหละฮะ
วัยรุ่นที่เขาเห็นเหตุการณ์เชื่อว่าฝั่งคนก่อเหตุวางแผนมาอย่างดีครับ
ตอนมีวัยรุ่นเข้ามา สามสี่คนมันไม่เข้าพี่พอแบบวัยรุ่นเข้างานพวกแบบรุ่นน้องเขาเข้างาน แล้วมันเห็นผมนั่งอยู่กันผู้ชายสองคนแล้วก็แฟนเขาคนหนึ่งแล้วมันก็แบบมาถึงก็บุกเลยพี่
ผู้หญิงคนที่เธอยกมือไหว้ร้องขอชีวิตตามวงจรปิดคนนี้ครับ
เธอเล่าให้ฟังนะบอกว่าพวกที่ยกกันมาแล้วมาทำร้ายแฟนหนูเนี่ย
หนูจำหน้าเขาได้เลยเพราะว่าเขาเปิดหน้ากันมาด้วยนะครับ
ฝั่งนั้นเนี่ยหนึ่งในนั้นที่จำได้คือบังมดวัดศรีครับ
หนึ่งในคนที่ก่อเหตุ สาเหตุคาดว่าน่าจะเป็นปัญหาที่มันเรื้อรังมาก่อนหน้านี้แหละ
คือฝั่งนู้นเนี่ยกลุ่มคนที่มาก่อเหตุ
ทำผิดกฎของโรงงานแล้วถูกแบนแล้วไม่พอใจแล้วมาระบายแค้น
ทั้งที่บอกแล้วว่าไม่เกี่ยวพอเถอะหยุดเถอะก็ไม่หยุด
ดังนั้นเธอบอกขอเอาผิดถึงที่สุดครับจำหน้าทุกคนได้
และทำแบบนี้เหมือนไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
มาพร้อมกับปืนสองกระบอกมาพร้อมกับไม้หน้าสาม
ตอนที่เธอจังหวะแย่งเนี่ยฮะที่เห็นอยู่เนี่ย
และนี่คือ ยื่นมือถือปืนจากในรถขู่อีกต่างหากนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าความคืบหน้าทางคดีจะเป็นอย่างไร
ส่วนร้านขายน้ำกระท่อมครับเจ้าของร้านบอกว่ามาเยี่ยมทั้งคู่แล้ว
ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราอยากจะคุยเหมือนกันนะ

บอกเพียงสั้นว่าให้เป็นหน้าที่ของตำรวจจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ